คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอัคระศิลปินอย่างแท้จริง

เราได้เห็นภาพวาดฝีพระหัดนับร้อยภาพ
เราติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ภาพวาดฝีพระหัตถ์กว่าร้อยองค์
นอกจากจะแสดงถึงความสนพระราชหฤทัยในงานจิตรกรรม
ยังแสดงได้ถึงพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้อย่างชัดแจ้ง
สมกับพระราชสมัญญานาม องค์อัครศิลปิน หรือผู้มีศิลปะอันเลอเลิศ
ผลงานภาพวาดจากฝีพระหัตถ์ของพระองค์เกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบ เท่านั้น
และได้ทรงว่างเว้นเพราะพระราชกรณียกิจอันหนักหน่วงที่ทรงต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของพระสกนิกรชาวไทยในทุกด้าน
ทำให้ทรงไม่มีเวลาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะขึ้นอีก
และแม้จะเป็นช่วงเวลาเพียง แปด ปี แต่พระปรีชาสามารถได้ปรากฏชัด ผ่านผลงานจิตรกรรมสีน้ำมันบนผืนผ้าใบนับร้อยองค์
ที่ทรงวาดขึ้นจากจินตนาการโดยแท้มีเอกลักษณ์เป็นอิสระเฉพาะตัว
ในช่วงแรกผลงานส่วนใหญ่ได้แก่ภาพเหมือนจริงจากพระบรมสาธิสลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์รวมถึงบุคคลใกล้ชิด
ทรงศึกษาความถูกต้องจากต้นแบบทรงใช้ฝีแปรงระบายแสงและเงาออกมาได้อย่างนุ่มนวล
ผลงานเหล่านี้ได้กลายเป็นผลงานอันทรงคุณค่าแห่งวงการศิลปะของไทย
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยแปด มหาวิทยาลัยศิลปากรได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาจิตรกรรม
เพื่อเทิดพระเกียรติและเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของพระองค์ให้เป็นที่ประจักษ์แก่คนทั่วไป
อภิรักษ์ ปันมูลศิลป์ ศิลปินชาวเชียงราย ได้มีโอกาสถวายงานรับใช้งานศิลปะแด่พระบรมวงศานุวงศ์มาอย่างยาวนาน
ใช้เวลา ห้า ปี เดินทางตามรอยบุคคลสำคัญของโลก
หนึ่งในนั้นคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เมื่อครั้งยังทรงประทับอยู่ณเมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์
และถ่ายทอดความอิ่มเอมใจในการตามรอยเบื้องพระยุคลบาทออกมาเป็นผลงานนับสิบสิบชิ้น
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างหาที่สุดไม่ได้
และยกให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นต้นแบบของศิลปินเหนือศิลปินทั้งปวง
ท่านยังทรงเป็นองค์อัครศิลปินด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นศิลปินด้วยนะครับ
เป็นที่ประจักษ์กับคนไทยทุกคนนะครับ มีทั้งภาพของสมเด็จพระราชินีและบุคคลใกล้ชิดนะครับ
หรือเป็นเรื่องสิ่งต่างๆที่อยู่ในจิตใจของพระองค์ท่าน
พระองค์ท่านมีพระราชกรณียกิจเยอะกว่าเรามากมายมหาศาลเลย
พระองค์ท่านยังทำในสิ่งที่พระองค์ท่านรักท่านชอบได้
เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยกลายมาเป็นแรงบันดาลใจของผมว่า
ถึงแม้เราจะมีเรื่องราวกิจกรรมต่างๆที่เราหรือว่าภาระงานต่างๆมากมายเนี่ย เราเราจะต้องทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือว่า
คนได้ด้วย อันนี้คือสิ่งที่ผมน้อมนำมามาใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากผลงานชุดตามรอยศีลธรรมเหล่านี้แล้ว
อาจารย์อภิรักษ์ได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะชุดรอยพระบาท
ออกมาเป็นภาพวาดสีน้ำมันตามพระบรมชายาลักษณ์

เสด็จพระราชดำเนินไปดอยพญาพิทักษ์เมื่อปี สองพัน
และแรงบันดาลใจจากรอยพระบาทสู่ผลงานศิลปะในครั้งนี้
ทำให้ศิลปินชาวเชียงรายคนนี้รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของ
และเป็นพ่อของแผ่นดินที่ส่งงานอย่างหนัก
เพื่อความผาสุขของปวงประชา
การได้สร้างงาน ชุด รอยพระบาทของในหลวงที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ผมได้ เรียนรู้ถึงความเพียรพยายามของพระองค์ท่านนะครับ
ที่ต้องการให้ คนไทย มีความสุขเป็นสุขนะครับ

เราโชคดีมากที่เกิดมา ภายใต้พระบรมโพธิสมภาร

สิ่งหนึ่งที่ ผมจะทำได้และตอบแทนนะครับ พระองค์ท่านได้นะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผมจะน้อมนำ เอามาสานต่อและทำต่อไป